ดีเดย์วันนี้แล้วนะคะหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยนะคะ

ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากโควิดสิบเก้า

เพราะว่าจะได้เงินนะคะรายละห้าพันบาทต่อเดือนนะคะ
หลายคนเฮงที่บอกไปแต่หลายคนยิ้มไม่ออกอะสิ

อย่างเช่นนักแสดงอาวุโสนะคะป้าแมวดาวพระศุกร์วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ
ก็เปิดใจผ่านวีดีโอคอลมาพูดคุยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ป้าน่ะลงทะเบียนไปแล้วนะแต่ก็คงไม่ได้หรอกนะ
ทำใจไว้แล้วล่ะค่ะแม้ว่าตอนนี้รายได้ป้าเป็นศูนย์เลย
คือละครก็ถ่ายไม่ได้ก่อนอันนี้ป้าก็ป่วยด้วยนะคะ
แต่ว่าก็ใจสู้แล้วนะคะก็สู้กันต่อไปค่ะ
ไปฟังป้าแมวดาวพระศุกร์เปิดใจผ่านวีดีโอคอลกันเลยค่ะ
ในใจป้าแมวก็ห้าสิบห้าสิบนะคะ
มีหวังค่ะยังหวังอยู่เล็กนะคะไม่หวังมาก
เพราะว่ากลัวว่าถ้าหวังมากแล้วผิดหวังก็เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ
ถ้าเขาเชื่อจริงป้าแมวก็ดีใจมากเลยค่ะนะคะ
เพราะว่าเราจะได้เอามาเอ่อเป็นเป็นเป็นค่าซื้อข้าวกินนะคะเอ่อ
ซื้ออยู่ซื้อยาไปหาหมอหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ห้าพันเนี่ยมันไม่พอหรอกนะคะพูดจริงๆนะคะ
แต่เราก็ต้องกระเม็ดกระแหม่นะค่ะ
ถ้าได้มาจริงๆเนี่ยเราก็ต้อง ต้องรู้จักใช้
ถ้าสมมุติไม่ได้เลยล่ะครับพี่พ่อแมว
ไม่ได้เลยก็ ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าเราคงไม่ได้อยู่ในข่ายของเขาอะค่ะ
สำหรับคนที่ไม่มีจริงนี่มันเยอะนะมันมีค่ามากนะ
ใช่ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคุณผู้ชม